ทุกผู้ชมครับเดี๋ยวให้ดูคะแนนล่าสุดกันหน่อย

ว่าตอนนี้นับกันไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แต่ผลโพลที่ออกมาเนี่ยหลังจากปิดหีบแล้วเผยแพร่โพลได้

ใช่ค่ะคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครอิสระนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะ
คะแนนที่นับทุกเขตทุกเขตเนี่ยห้าสิบเขตนี่ ตอนนี้คุณชัชชาติก็นำทุกเขต

คะแนนรายเขตเนี่ยท่านผู้ชมก็ดูกันมาเรื่อยนะฮะ
ตั้งแต่ช่วงที่เราเริ่มต้นเข้ารายการ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
จะเห็นได้ว่านี่ฮะอย่างตอนนี้ทวีวัฒนา คุณชัชชาติหกพัน ค่ะ
ใช่ค่ะมุมจอค่ะคะแนนรวมก็คือนับไปสามสิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
คุณผู้ชมก็คงดูกันมาอย่างต่อเนื่องแหละคุณชัชชาติก็นำแบบทิ้งห่างมาโดยตลอด
ตั้งแต่นับคะแนนช่วงแรกมาจนถึงตอนนี้สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยค่ะ
แต่ว่าอันดับสองอันดับสามอันดับสี่อันดับห้ามันก็จะสูสีกันแบบนี้พี่อุ๋ย
ค่ะแต่คุณวิโรธอันดับสอง อันดับสองมายาวแล้ว ใช่
บางคนบอกโอ้โหไม่ได้ลุ้นเลย ก็ลุ้นสอง สาม สี่ ห้าอะไรพวกนี้ก็ได้

ส่วนบรรยากาศของผู้สมัครแต่ละท่านนะครับท่านผู้ชมครับ

ไปอยู่ที่กลุ่มที่อาคารต่างเพื่อรอลุ้นคะแนนอย่างเป็นทางการกัน

นี่คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ผู้สมัครหมายเลขแปดซึ่งลงอิสระ
บอกว่าขอมารอลุ้นคะแนนที่นี่
ใช่เมื่อสักครู่นี้ไปถึงแล้ว
นักข่าวก็ไปรุมสัมภาษณ์กันใหญ่เลยพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คุณชัดชาติบอกนั่งรถไฟฟ้ามา

ยังไม่ทันได้ดูคะแนนแบบละเอียด
ตอนนี้ก็รอก่อนรอผลคะแนนก่อน
ยังไม่อยากประกาศชัยชนะหรืออะไรใดถึงแม้ผลโพลจะนำมาก็ตาม
อืมคุณชัชชาติมาถึงที่นี่แล้วนั่นแหละนะฮะ

ก็คงจะรอผลการประกาศคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
จากทางสารวการกรทมแห่งที่สองที่ดินแดง
อันนี้คุณชัดชาติส่วนนี้ ตึกรักกรุงเทพ
ก็ตรงกับชื่อกลุ่มของพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ที่ลงผู้ว่ากอทมผู้สมัครหมายเลขหก
คะแนนที่หน้าจอเนี่ยคะแนนรวมนับไปแล้วอย่างไม่เป็นทางการ
คุณอัศวินอยู่อันดับที่ห้า มี สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด คะแนน

ยังเลยพี่อุ๋ยยังไม่ได้มีใครได้ไปสัมภาษณ์พลตำรวจเอกอัศวิน

แต่ที่เราเห็นก่อนหน้านี้ก็คือเห็นดรเอสุชัชวีใช่ไหมก่อนหน้านี้

เพื่ออยากจะให้สัมภาษณ์อะไรกับเราเราจะยินดีมากเลยนะ
จะคุยกับไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีก็ได้นะฮะ
คือตอนนี้มันก็แหมยังพูดได้ไม่เต็มร้อยนั่นแหละ

เมื่อสักครู่นี้เราได้คุยกับคุณวิโรธ

คุยสดผ่านรายการของเราบรรยากาศตอนนี้นี่

ก็รอฟังแหละว่าคุณวิโรธจะว่ายังไง
ถ้านับคะแนนไปได้เยอะหน่อย
อาจจะเริ่มมีการออกมาเคลื่อนไหวของแต่ละคนที่ลงสมัครกันนะคะ

นับคะแนนก็ยังไม่เยอะยังไปได้ไม่เท่าไหร่
ก็รอการนับคะแนนที่สามารถเห็นผลชัด
ถึงจะสามารถออกมาพูดอะไรได้
ผมว่าคงจะรอให้คะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ที่เป็นคะแนนรวมที่นับเสร็จนะนะคุณเขียนมาสอน

สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปเนี่ยผมเชื่อว่าในแง่มุมของการเมือง
คนที่เขาทำงานการเมืองกันมาขนาดนี้ใช่ไหม
จะเป็นพักหรือบุคคลหรือว่ากลุ่มการเมืองเนี่ย

บางท่านก็อาจจะประกาศเรื่องของอ่า

ยอมรับความพ่ายแพ้ขอบคุณประชาชน
พร้อมจะร่วมมือทำงานหรือแบบไหนอะไรยังไงก็

อยู่ที่ไหนเนี่ยก็ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยนะฮะ ค่ะ
วันนี้คนกรุงเทพท่านไหนไปเลือกตั้งกันเรียบร้อย
บางคนบอกแม่จะออกจะออกไปไม่ได้ไปก็มี